ดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีหลังจากเมื่อวานเนี่ย
ดูเครียดแล้วก็เป็นกระแสข่าวออกมาทั้งวันเลย
ว่านายกรัฐมนตรีจะลาออกจากตำแหน่งนะครับ
คือนายกไปชี้แจงตอนที่มีการชี้แจงนโยบายรัฐบาลต่อผู้บริหารระดับสูง
แล้วก็หลายคีย์เวิร์ดเหลือเกินที่พูดแล้วมันเอ๊ะแปลกหรือเปล่า
จะขอรับผิดชอบเรื่องนี้แต่เพียงผู้เดียวแบบนี้ ขอโทษคณะรัฐมนตรี
ทีนี้ค่ะก็เลยอยากฟังจากปากนายกเองวันนี้นายกมีสองภารกิจ
คือภารกิจแรกเนี่ยนะคะทำพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารสำนักงานทรัพยากรแห่งชาติทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
หลังจากนั้นนายกก็ไปทดลองเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียว
คือจากห้าแยกลาดพร้าวเนี่ย ไปที่หมอชิด อันนี้งานแรกก่อนดูงานแรกก่อนค่ะซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ครับ อันนี้งานแรก ก่อนนะฮะ
ได้เป็นประธานในพิธีวางศิลาเริกอาคารสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ซึ่งก็เป็นที่ทำการของสธนชเพื่อเป็นการบูรณาการ
แก้ไขปัญหาบริหารจัดการน้ำรวมถึงจะใช้ตรงนี้ค่ะ
เป็นศูนย์บัญชาการเฉพาะกิจกรณีที่เกิดวิกฤตน้ำ
ที่มีนายกเป็นประธานด้วย อันนี้งานงานแรกนะ ใช่ครับ
ส่วนงานที่สองภารกิจที่สอง นี่ไปเป็นประธานในพิธีเปิดทดลอง นี่ฮะ
ให้บริการเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวหมอชิดสะพานใหม่คูคศ
เพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดให้ประชาชนได้ใช้กันจริงๆเนี่ยบ่ายสามโมงวันนี้นะคะ ครับ
แล้วนายกเนี่ยก็ได้ลองนั่งนั่งสถานีหนึ่งไงจากห้าแยกลาดพร้าวไปที่หมอชิด

แต่ทีนี้คนก็ถามเยอะอะนักข่าวก็ถาม
รอฟังนายยกรัฐมนตรีพูดบนเวที
คือนายกรัฐมนตรีพูดแบบนี้ครับผมยืนยันวันนี้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่
เพราะผมเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ตรงนี้ผมไม่ไปไหนไม่ต้องเป็นห่วง
พอแล้วเดี๋ยวนอกเรื่องอีกพลเอกประยุทธ์พูดแบบนี้
ใช่แล้วนักข่าวยังถามต่ออีกนะนักข่าวบอกว่า
ท่านคะท่านคะที่ท่านระบุว่าจะอยู่ทำงานต่อ
มันหมายความว่ายังไงอะคะนายกบอกว่าเอ้าก็เป็นนายกไงล่ะ
นี่ หลังจากนั้นนายกก็เดินทางกลับนะคะ
แต่ก็มีการท้าทายนะประชาชนที่มาใช้บริการรถไฟฟ้า
แล้วก็ก่อนจะขึ้นรถกลับเนี่ยมีกลุ่มคนที่เขาตะโกน
ก็ให้กำลังใจนายกแหละลุงตู่ลุงตู่
ครับเช้านี้เป็นพาดหัวสำนักข่าวออนไลน์
เขาพาดหัวว่านายกฟื้นแล้ว หลังจากที่เมื่อวานไม่สบายนะฮะ
ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
วันนี้ตอบคำถามสื่อเยอะกว่านายกรัฐมนตรี

สื่อก็ถามรองนายยกพลเอกประวิทย์บอกว่า
นายกรัฐมนตรีท่านจะลาออกหรือเปล่า
พลเอกประวิทย์ตอบว่านายกรัฐมนตรีไม่ลาออกอย่างแน่นอน
และคิดว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรนะครับ
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจะรับผิดชอบประเด็นถวายสัตว
ครบถ้วนเพียงคนเดียวแต่ก็ไม่สามารถตอบได้
ว่าจะรับผิดชอบด้วยวิธีใด
เรื่องดังกล่าวนายกก็ไม่ได้มาปรึกษาอะไรกับพลเอกประวิตรนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ถามพลเอกประวิทย์อีกสักสองเรื่องแล้วกัน
อีกสักสองเรื่องก็คือเรื่องของห้าพักจิ๋วจ่อถอนตัว
พลเอกประวิทย์จะว่ายังไงพลเอกประวิทย์ตอบแบบนี้
เป็นเรื่องของภักดิ์พลังประชารัฐและกรรมการบริหารพัก
ผมจะไปรู้ได้ยังไงผมเป็นแค่สมาชิกพัก

แต่ในอนาคตก็ไม่รู้ว่าจะเป็นกรรมการบริหารพักด้วยหรือไม่

เพราะว่าใกล้จะถึงวันเกิดของพลเอกประวิทย์แล้ว
วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมอายุครบ เจ็ดสิบสี่ ปี ย่างเข้าสู่ เจ็ดสิบห้า ปีนะครับ
พลเอกประวิทย์ก็คงจะเดินทางไปทำบุญที่วัดพระศรีมหาธาตุตามปกตินะครับ
แล้วก็น่าจะมีการกลับมากินข้าวกันที่บ้าน
เพราะเมื่อเช้านี้ที่มูลที่ป่ารอยต่อห้าจังหวัด
ก็มีคนเข้าไปอวยพรวันเกิดล่วงหน้าผลเอกประวิทย์เหมือนกัน

อายุจะย่างเจ็ดสิบห้าแล้วท่านบอกว่าสุขภาพไม่ค่อยดี
นี่ก็เป็นภารกิจเมื่อเช้านี้ของนายก
แต่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะที่นายกออกมาตอบเอง
เพราะว่าเมื่อวานช่วงเย็นทางโฆษกรัฐบาล
ดรนรมนออกมาชี้แจงว่านายกยังไม่ไปไหน
นายกยังอยู่ต่อวันนี้ได้ฟังจากปากท่านเองนะคะ